เชื่อว่าที่ตำรวจไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะก็อาจจะมีความเคลื่อนไหวมีเบาะแส
แต่เดี๋ยวอาจจะต้องรอทุกอย่างให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อคุณผู้ชมอย่าเบื่อนะ
เรื่องข่าวของเสียแป้งนาโนต
เพราะอะไรเพราะสิ่งที่เสียแป้งออกมาอัดคลิปแล้วพูด
พูดถึงหลายคนมันต้องมีการตามความคืบหน้า
เพราะตำรวจเองก็จะต้องไปเรียกคนเหล่า นี้มาสอบสวนครับ

กับการที่เสียแป้งถูกจับการชิงตัวนายจรวดณวันนั้น
จนกระทั่งทำให้เสียแป้งต้องหนีออกไปจากโรงพยาบาล
แล้วนำมาซึ่งการอัดคลิปแล้วเรียกร้องความยุติธรรม
คนที่ถูกพาดพิงถึงหนึ่งคนประธานติ่งค่ะ

ประธานติ่งนะคะหรือนายสมชายนุ่นเกลี้ยง
มาเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะชุดพนักงานสอบสวน
ซึ่งมีทางด้านของพลตำรวจตรีโอภาสทั่งทอง
ผู้บังคับการกองตรวจราชการหกสำนักงานจเรตำรวจเป็นประธาน
ให้ข้อมูลเพราะตัวเองถูกพาดพิงในคลิปของเสียแป้ง
แล้วอาจจะกลายเป็นว่าทุกคนวิพากษ์วิจารณ์เขาหรือเปล่า
ที่เป็นต้นเรื่องทำให้เสียแป้งเกิดความแค้น
จดหมายร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ตอนที่ผู้สื่อข่าวเห็นประธานติ่งและพยายามเข้าไปสอบถาม
เขาถึงเรื่องนี้ตอบไหมไปฟังค่ะ
นี่ตำรวจเรียกมาทำอะไรนะครับพี่ ผมผมยังไม่ทราบเลยเนี่ย แต่ว่าพูดถึงว่าประเด็นที่ว่าโอ้พูดถึงในคลิปนี้ได้หมายถึงอะไร ไม่ไม่ไม่ไม่ ไม่แน่ใจเลย เจ้าตัวตอบแบบนี้นะคะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตำรวจเรียกมาทำอะไรยังไม่รู้เลย

นายสมชายทรงเดชะพ่อของนายจรวด
ที่เกี่ยวข้องกับคดีชิงนายจรวด
ผู้สื่อข่าวลุงสวัยคุณจำได้ไหม อืม
ที่ตำรวจบอกว่าเสียแป้งเป็นคนส่งคลิปให้
ที่ตำรวจบอกว่าขอหมายจับกรณีว่าน่าจะเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือเสียแป้ง

วันที่ปะทะกับตำรวจตอนนี้เขาบอกว่ามีการติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจแล้ว
แต่ไม่ได้มีการยืนยันเวลาที่แน่ชัดแต่อย่างใดค่ะ
ในขณะที่ความเคลื่อนไหวของอีกหนึ่งคนนะฮะ

นั่นคือชื่อของอายการบอยนะฮะ
เสียแป้งเนี่ยยี่สิบห้าวันที่ เจ้าหน้าที่เองก็ไปปิดล้อมเขาบรรทัด
วันที่หลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลในพื้นที่นครศรีธรรมราช
คลิปสามออกมาเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วก็มีการพูดพาดพิงถึงประเด็นที่ว่าทำไมหลายคนได้ประกันตัว

ชื่ออายการบอยถูกพูดถึงบ่อยและถี่มากนะฮะ
เมื่อวานนี้อายการบอยครับไปรายงานตัวแล้ว
หลังจากอายการสูงสุดมีคำสั่งเด้งจากสงขลามาประจำการที่สำนักงานอายการสูงสุด
เจ้าตัวก็เดินทางไปรายงานตัว

ในในโอกาสที่ว่าที่ อัยการพงพิพัฒน์ นะครับจะไปอบรมอัยการจังหวัด

แล้วก็แล้วก็

ประสบความสำเร็จในทุกด้านนะครับ

มีคำอวยพรคำกล่าวให้กำลังใจ

อย่าได้ถอยหนีฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
จะเป็นอย่างไรคงต้องรอติดตามนะครับ เพื่อนๆในสำนักงานอัยการภาคเก้าครับมอบพวงมาลัยให้กับอัยการบอยหรือว่านายพงษ์พิพัฒน์อัยการจังหวัดประจำ
งานอัยการสูงสุดจังหวัดสงขลาหลังมีคำสั่งให้มาประจำการที่สำนักงานคดีค้ามนุษย์สำนักงานอัยการสูงสุดที่ย่านแจ้ง

กับอายการบอยที่มีรายชื่อเข้าร่วมการอบรม

หลักสูตรการอบรมอายการจังหวัด
หลักสูตรนี้เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างความเป็นผู้นำที่มีจริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต
บางคนพอรู้เรื่องนี้ก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
เนื่องจากว่าอายการบอยยังอยู่ระหว่างการถูกตรวจสอบ
เรื่องประเด็นที่เสียแป้งหรือว่าในแป้งนานดพาดพิงถึงนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่สำนักงานอัยการสูงสุด
หลังจากทราบว่าเมื่อวานนี้อัยการบอยเขาเดินทางไปรายงานตัวแล้วนะครับ
ตามต้นสังกัดมีคำสั่งมานะฮะ
ทีมข่าวพยายามโทรศัพท์สอบถามอัยการบอย
เพื่อจะขอถามข้อมูลขอให้ชี้แจงหน่อย

ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม
คำชี้แจงจากบุคคลที่ถูกพาดพิงถึง
เราก็จะรวบรวมแล้วก็รายงานให้ทราบต่อไป